มหาวิทยาลัยมหิดลครับกำลังจะกลับหอพักกัน

จู่แท็กซี่ขู่ว่าจะเอามีดแทงพวกเธอ
ได้ยินใช่ไหมฮะเงินก็เอาของกูไป
คือพวกเธอพอถึงที่หมายคือถึงหอพักปุ๊บกำลังจะเดินเข้าหอพักเนี่ย
เธอก็จ่ายเงินไปแล้วตามปกติเลยนะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยคือเธอเล่าว่าสามคนเนี่ยนะที่นั่งแท็กซี่กันมา

เกือบชนอะ โอ้นิสัยนะ
ตอนไปก็จะชนตอนกลับจะชนอีกไหมน่ะ

คือพวกเธอที่เป็นผู้โดยสารนะเหมือนจะมือเนี่ยเผลอไปโดนไหล่แท็กซี่เขา
ค่ะโดนไหล่โชเฟอร์เขา โชเฟอร์ไม่พอใจ แค่โดนไหล่เนี่ยไม่พอใจเลยฮะ

ไม่แน่ใจว่าได้ขอโทษหรือเปล่าแต่ตัวโชเฟอร์บอกว่า
อย่ามายุ่งกับตัวผมแบบนี้ผมแทงสวนจริงๆนะ โอ้พูดอย่างนี้เฉยเลยแล้วพูดแบบนี้อยู่สองรอบแล้วโชเฟอร์ก็ เงียบไปครับ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย อะไรจะโหดขนาดนั้น อืม แล้ว
ลงมาด้วยเหรอ เออลงมาเหมือนจะเอาเรื่องเลยฮะ ตะโกนด่าพวกเธอถาม ค่ะ
เธอว่าอะไรเธอว่าทำไมมีปัญหาอะไรจะทำไม

เธอก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายวีดีโอไว้ครับ
เท่านั้นแหละพอโชเฟอร์เห็นว่าอ้าวอีกฝ่ายหยิบมือถือมาถ่าย
ขับออกไปเลยฮะ อืม
เรื่องราวต่อมาก็คือกลุ่มนักศึกษาสาวโทรไปแจ้งขนส่งครับ
แล้วก็จำทะเบียนรถได้ด้วยนะก็เลยโทรแจ้งแจ้งทะเบียนไว้
จนทราบว่าโชเฟอร์แท็กซี่คนนั้นเป็นทหารยศจ่าสิบเอกครับ

เป็นทหารนะครับ ทางขนส่งเนี่ยรับเรื่องไว้แล้ว
แล้วเดี๋ยวจะเรียกตัวโชเฟอร์คนนี้ที่เป็นทหารยศจ่าสิบเอก

ถ้ายังอยู่ในราชการนี้ต้องเอาผิดวินัยด้วยนะคะ
ใช่ฮะ แล้วไม่รู้ที่ขู่ไว้เนี่ยมีมีดจริงหรือเปล่านะฮะ ค่ะ